ปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์รวมทั้งแรงงานประมง
ยังคงเป็นปัญหาเร่งด่วนต้องแก้ไขนะครับ
ล่าสุดมีการจัดตั้งศูนย์สวัสดิภาพแล้วก็

ท่าเทียบเรือประมงสงขลาสองท่าสะอ้าน

ถูกจัดตั้งเป็นศูนย์สวัสดิภาพและธรรมาภิบาลแรงงานประมงสงขลาค่ะ
ศูนย์นี้ก่อตั้งภายใต้บันทึกข้อตกลงของ ห้า หน่วยงาน

กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย
ศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเลสงขลาบ้านสุขสรรค์

เพื่อป้องกันและขจัดการทำประมงที่ผิดกฎหมาย

เรามีแผนเป็นระยะระยะนะครับ

ซึ่งตอนนี้กฎหมายต่างๆที่ออกมา

สวัสดิภาพและธรรมาภิบาลแรงงานประมงจังหวัดสงขลานี้นะคะ ถือว่าเป็นแห่งแรกค่ะที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาแรงงานประมงที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการค้ามนุษย์นั่นเองนะคะ
สำหรับที่นี่ค่ะจะสามารถรองรับแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในจังหวัดสงขลาและก็พื้นที่ใกล้เคียงได้ถึง สองหมื่นห้าพัน คนค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มลูกเรือประมงและแรงงานประมงต่อเนื่อง สามพันห้าร้อยหกสิบห้า คน
กลุ่มแรงงานที่เสี่ยงต่อการเข้าสู่วงจรค้ามนุษย์ สองหมื่น คน
กลุ่มเด็กต่างด้าวอายุ สี่ถึงสิบห้า ปีจำนวน ห้าสิบ คน
กลุ่มแรงงานสตรี หนึ่งพันสองร้อย คน
และกลุ่มครอบครัวเด็กต่างด้าว สามร้อยยี่สิบ คน
และกว่าร้อยละแปดสิบเป็นชาวพม่าและกัมพูชาค่ะ
ในศูนย์ได้จัดพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วนสำหรับห้องเรียนเด็กต่างด้าว
ห้องละหมาด ห้องพยาบาล ห้องอเนกประสงค์ ห้องสมุด
พร้อมกับเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้คำปรึกษา
โดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างถูกกฎหมายและมักถูกเอาเปรียบ
ซึ่งอันดับต้นๆของปัญหาก็คือสวัสดิภาพแรงงานและการรักษาพยาบาล
เรื่องที่หนึ่งก็เรื่องของของสุขภาพ
แรงงานเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของสุขภาพเนี่ย
ทั้งที่ที่เขามีบัตรนะครับ
บางทีเนี่ยช่วงระยะการเดินทาง
ที่จะรีดไถอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่สะดวกนะครับ
แม้แต่เขามีบัตรแล้วแล้วแรงงานอีก ที่อีกกลุ่มหนึ่ง

เรื่องหนึ่งก็เรื่องของสวัสดิการแรงงาน
การตั้งศูนย์สวัสดิภาพมีระยะเวลาการดำเนินโครงการ ห้า ปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้า
พร้อมกับประเมินผลแบบปีต่อปี
และจะขยายผลไปยังองค์การสะพานปลาทั้ง สิบหก แห่ง

เพื่อให้ครอบคลุมไปทั่วประเทศค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน